เหตุการณ์นี้แม่ต้องแจ้งความต้องแจ้งตำรวจครับ เพราะว่าอะไรลูกสาวอายุ สิบสาม โดนรุ่นพี่เป็นผู้ชายอายุ สิบหก ใช้ปืน ใช้มีด ขู่บังคับ พาลูกสาวไปขืนใจ ห้า ครั้ง
ครั้งนะฮะที่เกิดเหตุกับน้องผู้หญิงอายุเพียงแค่ สิบสาม เนี่ย สามครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านของฝ่ายชาย โอ้โฮ ค่ะ
ครั้งหลังเนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องน้ำในศาลเจ้าแห่งหนึ่ง และครั้งสุดท้าย โอ้ คนก่อเหตุอายุ สิบหก เยาวชนชายเนี่ยนะฮะ ค่ะ
โทรตามเพื่อนรุ่นน้องเป็นผู้ชายอายุ สิบสี่ มาร่วมขืนใจเด็กผู้หญิงอายุ สิบสาม ด้วยอะมิ้นคุณผู้ชมว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น
ความคิดของเด็กอายุสิบหกกับเด็กสิบสี่เหรอคะเนี่ย

หลังจากที่ลูกสาวอายุ สิบสาม เนี่ยถูกวัยรุ่นผู้ชายอายุ สิบหก ขืนใจรวม ห้า ครั้ง
ที่เลวร้ายที่สุดก็คือแต่ละครั้งนั้นเขาพยายามขู่อย่าบอกใครนะ
ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูคนอื่น เธอตาย ไม่ใช่แค่เธอตาย น้องเธอก็จะตายด้วย
โอ้โหนี่ นี่เด็กสิบหกเหรอคะเนี่ย ขู่ฆ่า
เด็กสิบหกครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยคนก่อเหตุโทรตามรุ่นน้องซึ่งเป็น
ผู้ชายอายุ สิบสี่ มาร่วมขืนใจเหยื่อด้วยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านของฝ่ายชายเนี่ยสามครั้งนะฮะ
ส่วนสองครั้งหลังเกิดขึ้นในห้องน้ำซึ่งอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหนองกุง
เหมือนเป็นห้องน้ำที่อยู่กลางป่าครับมันมีแต่ป่าย่าขึ้นรกเต็มไปหมดเลยอะ
บางห้องต้องปิดใช้บางห้องยังเปิดให้ใช้งาน
แต่ก็ไม่มีใครคิดไงครับว่าห้องน้ำที่เอาไว้ปลดทุกข์มันจะกลายเป็นจุดเกิดเหตุได้ครับ
พามาแจ้งตำรวจแล้วก็ร้องผ่านสื่อครับ
ก่อนหน้านี้แจ้งความกับตำรวจสภน้ำพองไปแล้วแต่ยังรู้สึกไม่สบายใจ
กลัวว่าเรื่องจะล่าช้าครับแล้วกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมอีก
กลัวจะมีครั้งที่หกครั้งที่เจ็ด อย่าเกิดขึ้นอีกเลยครับพอแล้วไม่เอาอีกแล้ว

พอเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วเนี่ยครอบครัว
ของเหยื่อ พานักข่าวไปดูจุดเกิดเหตุ

มีแต่ป่าย่าเต็มไปหมดเลยมิ้นคุณผู้ชมลองดูนะฮะ
แถวนี้จะมีสารเจ้าพ่อหนองกุงด้วย

ลองดูนะทีมงานถ้ามีภาพห้องน้ำที่อยู่ในป่าย่า

แล้วเด็กโดนใช้มีดใช้ปืนขู่บังคับ

แต่สุดท้ายย่ามันขึ้นเร็วมากเลยครับ

ภาพมุมกว้างที่เห็นป่าหญ้าและเห็นห้องน้ำอะนะฮะ

มันจะมีคลองอยู่ใกล้ๆกันแถวๆศาลเจ้าพ่อ ค่ะ
น้องจะมาเล่นน้ำกับเพื่อน
วัยรุ่นผู้ชายอายุสิบหกที่ก่อเหตุก็จะมาเรียกน้อง
ขู่บังคับน้องระหว่างที่น้องกำลังเล่นน้ำกับเพื่อนเนี่ย
พาไปขืนใจครับนี่นะฮะ

ตรวจสอบจุดเกิดเหตุดูสิครับตามพื้นในห้องน้ำเนี่ย
มันมีถุงยางอนามัยทั้งซองใส่ทั้งถุงยางที่ใช้แล้วตกอยู่เกลื่อนเลย
บางห้องไปเจออุปกรณ์เหมือนอุปกรณ์เสพยาตกอยู่ด้วยครับ
แม่ของเหยื่อเล่าให้ฟังว่าตัวเธอเองมีอาชีพรับจ้าง
ทำงานในโรงงานรับซื้อของเก่า
ก็ต้องออกไปทำงานพร้อมกับสามีและลูกคนเล็ก
ให้ลูกสาวอายุสิบสามอยู่บ้านดูแลลูกคนกลาง
เป็นเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบครับให้พี่ดูแลน้อง
ตุลาคมที่ผ่านมาครับหลังจากเลิกงาน
ลูกชายอายุเก้าขวบบอกว่า พี่เขาโดนรุ่นพี่พาเข้าห้องน้ำแม่
แล้วเธอก็สังเกตว่าอาการลูกมีอะไรแปลกหรือเปล่า
ปรากฏว่าลูกสาวเงียบ แล้วมีท่าทีไม่เหมือนเดิม
ครับแล้วบ่นว่ามีอาการปวดหัว ร้องไห้ครับลูกร้องไห้เลยฮะ พอ
รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยใจแทบแตกสลาย
ตุลาคมมีคนรู้จักมาบอกว่า
ลูกสาวของเธอโดนรุ่นพี่พาเข้าไปในห้องน้ำที่ศาลเจ้าพ่อ
แล้วขืนใจถึงสองครั้งแล้วนะ
เป็นเรื่องที่แม่ไม่กล้าจะถามลูก
เพราะว่าก็กลัวจะไปกระทบกระเทือนจิตใจ
แต่สุดท้ายพอรู้ความจริงลูกเล่าให้ฟังหมดเลยฮะ
เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาถูกรุ่นพี่ผู้ชายอายุสิบหก
ใช้ปืนจี้บังคับพาไปขืนใจที่บ้านฝ่ายชาย
แล้วต่อมาก็ใช้ปืนใช้มีดสลับจี้บังคับ
พาไปขืนใจในห้องน้ำที่ศาลเจ้า
ก่อนที่ครั้งสุดท้ายรุ่นพี่จะชวนรุ่นน้องเป็นผู้ชายอายุ สิบสี่

เอาเป็นว่านี่คือความ สูญเสียที่เกิดขึ้นกับ ผู้เป็นแม่ ฮะ หนูย้ายมาอยู่นี่ได้ เดือนหนึ่งแล้วแหมจ้ะ คือ
เลี้ยงลูกมา สิบสาม ปีไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ลองฟังคุณแม่เพิ่มเติมฮะ
ข้อมูลที่เหยื่ออายุ สิบสาม ปี

การจะไปคุยกับน้องตรงๆนั้นมันก็จะมีความละเอียดอ่อนมากแล้วก็

น้องเล่าเรื่องนี้ผ่านทางคุณแม่ซึ่งเป็นคนกลางบอกว่า
ตัวรุ่นพี่ผู้ชายอายุสิบหกมาแอบชอบน้องเขา
แต่น้องเขาไม่ชอบด้วยไม่เล่นด้วยไม่อยากคบด้วย
คนก่อเหตุพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชนะใจน้องให้ได้

ฮะนี่คือวิธีการเอาชนะใจเหรอเอาปืนมาข่มขู่เอามีดมาข่มขู่ เนี่ย ไม่ใช่แล้วค่ะ
หลังเนี่ยโทรเรียกเพื่อนมาเพื่อมาก่อเหตุด้วย
น้องกลัวมากครับกลัวเพราะว่าเขาขู่สารพัดเลย
บอกว่าถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูคนอื่นเธอไม่รอดแน่
แล้วน้องชายของเธอเก้าขวบก็จะไม่รอดด้วยต้องตาย
และถ้าหากว่าไปป่าวประกาศเรื่องนี้ให้คนอื่นรู้เนี่ยเตรียมไว้เลย
เดือดร้อนแน่นอนนี่นะฮะ
คุณดูสิเนี่ยจุดเกิดเหตุนะฮะ
มีแต่ป่าย่าเต็มไปหมดหลังสารเจ้าพ่อ
แล้วใครจะไปคิดล่ะครับว่าห้องน้ำมันจะกลายเป็นจุดเกิดเหตุ
เหตุการณ์แบบนี้ได้น่าเศร้ามากนะฮะ
ด้วยความที่ถูกขู่ฆ่าสารพัดเลยไม่กล้าบอกใครให้รู้เรื่องนี้เลยครับ
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวรุ่นพี่ที่ก่อเหตุแล้วก็รวมไปถึงเด็กผู้ชายอายุสิบสี่อีกคนหนึ่งด้วยที่ก่อเหตุ
ให้ได้โดยเร็วเพราะว่าหวาดกลัวจริงๆ
เรื่องนี้ทางคดีครับตำรวจสภ.น้ำพองที่ขอนแก่นบอกว่ารับแจ้งความมาแล้ว
จากการสอบสวนนะฮะเมื่อผู้เสียหายและคนที่ถูกกล่าวหาซึ่งก็เป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยทั้งสองฝ่าย
ก็เลยต้องมีการประสานทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนด้วย
เมื่อสอบสวนเสร็จสิ้นกระบวนความแล้วมีความกระจ่างชัด
ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
เป็นข่าวที่หดหู่มาก และไม่คาด คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จริงๆค่ะ